คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามต่อเนื่องเรื่องของสถานการณ์โควิดในบ้านเราแหม
ช่วงนี้เราก็พอจะอุ่นใจไปบ้างแล้วตัวเลขลดลงเรื่อย
แต่ว่ามันมีสองคลัสเตอร์ที่สำคัญ
ก็คือคลัสเตอร์เรือนจำในจังหวัดนราธิวาส
กับอีกคลัสเตอร์หนึ่งก็คือคลัสเตอร์สถานบันเทิง

กลายเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีตำหนิเลยนะ
บอกว่าอาจจะมีคนเห็นแก่ตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องจับตามองไปว่า
จะมีการทบทวนมาตรการต่างหรือมีข่าวลือออกมาว่า

ไปดูที่คลัสเตอร์ของเรือนจำจังหวัดนราธิวาสกันก่อนนะครับ

มีผู้ต้องขังแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในเรือนจำจังหวัดนราธิวาสหนึ่งร้อยยี่สิบคนแล้วนะครับ
แต่ว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ระบบปิดนะครับ
ก็เลยมีความมั่นใจว่าโควิดสิบเก้าจากเรือนจำ
จะไม่แพร่ออกมานอกเรือนจำนะครับ
สินทพพันธ์ได้ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ไปตรวจเยี่ยมเรือนจำจังหวัดนราธิวาส
หารือมาตรการในการป้องกันการประบาด

โดยอธิบดีเปิดเผยว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในเรือนจำนราธิวาสล่าสุด

โดยเป็นผู้ต้องขัง เก้าสิบห้า คน แล้วก็เจ้าหน้าที่ ยี่สิบห้า คนนะครับ
สำหรับผู้ต้องขังตอนนี้ให้กักตัวอยู่ในแดนพยาบาล
ส่วนเจ้าหน้าที่ได้แยกออกเป็นสองส่วน
รายกักตัวอยู่ที่เรือนจำเก่า
และอีกห้ารายก็กักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์

โดยได้สั่งการให้ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนราธิวาส
เพิ่มมาตรการขึ้นสามระดับก็คือ หนึ่ง แยกคนใกล้ชิด
คนใกล้ชิดถูกแยกนั่นหมายถึงทั้งผู้ต้องขังต่อผู้ต้องขังด้วยนะ
แล้วก็สำหรับญาติหรือครอบครัวก็งดเข้าเยี่ยมเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ
เพื่อไม่ให้ไปแพร่เชื้อสู่คนในครอบครัวหรือว่าสู่คนภายนอกหรือสู่ชุมชน
ซึ่งญาติผู้ต้องขังก็สามารถซื้อของในการที่จะเยี่ยมญาติ
หรือว่าเยี่ยมญาติผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสหรือผ่านช่องทางทางแอปพลิเคชันไลน์
ทางเรือนจำหรือว่าทางกรมราชธรรมนั้นจะอำนวยความสะดวกให้แก่ท่านนะครับ
แล้วก็มาตรการอีกหนึ่งมาตรการก็คือการเตรียมความพร้อมเรื่องของโรงพยาบาลสนาม
กรณีที่มีผู้ต้องขังติดเชื้อเพิ่มเติมนะครับ
ขณะเดียวกันยังย้ายเจ้าหน้าที่ราชธรรมในเขตเก้า
เสริมกำลังในการช่วยดูแลเรือนจำจังหวัดนราธิวาส
ในการปฏิบัติหน้าที่อีกจำนวน สามสิบ รายนะครับ
แล้วก็ทางด้านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่นะคุณนะ
ใช่ค่ะ ปลัดนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะก็

ตรวจมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดในเรือนจำที่นราธิวาส
ซึ่งประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกด้วยนะคะบอกว่าเรือนจำมันเป็นระบบปิด
ทำให้การควบคุมดูแลมันง่ายขึ้น
เหมือนกับที่เคยใช้ที่สมุทรสาครนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะควบคุมโรคได้ใน ยี่สิบแปด วันหลังจากนี้
ส่วนจำนวนคนที่มีความเสี่ยงสูงในคลัสเตอร์
ที่บอกว่าโอ้โหมีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำเป็นพันราย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการกักตัวที่บ้านแล้วก็ตรวจเชื้ออยู่นะคะ
ส่วนของวัคซีนเนี่ยทางประหลัดก็บอกด้วย
บอกว่าเดี๋ยวจะมีการฉีดวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่ในเรือนจำทุกคน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านสาธารณสุขด้วยนะคะ

ต้นต่อของการติดเชื้อในเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะครับ
เพราะว่ามีการพบว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลในเรือนจำหนึ่งราย
ก่อนหน้านี้มีอาการไข้ไอเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่น
แล้วก็ลิ้นไม่รับรสแต่ยังคงทำหน้าที่อยู่
ก็เลยเอามาติดสำหรับเจ้าหน้าที่รายอื่นแล้วก็ผู้ต้องขังด้วยนะครับ

อย่างไรก็ตามนะฮะในคลัสเตอร์ของเรือนจำจังหวัดนราธิวาส
มันมีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะว่า
มีผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่ของเรือนจำแห่งนี้
แต่ว่ายังไม่รู้ตัวนะแล้วก็ยังไม่มีการตรวจโรค
ได้ไปร่วมงานกิจกรรมคืนคนดีสู่สังคม
ต้านภัยยาเสพติดที่จัดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ
ซึ่งในงานดังกล่าวมีทั้งผู้ต้องขังมีเจ้าหน้าที่มีประชาชนจากหลายจังหวัด

จัดที่สุราธานีนะฮะเมื่อกี้ผมบอกไปจังหวัดอะไรนะ

จัดที่สุราธานีนะครับข้ามจังหวัดไปจัดที่สุราธานี
ก็จากการตรวจสอบของทางสาธารณสุขนะครับ
ก็พบว่าการจัดงานจัดขึ้นเพียงวันเดียว
ผู้ต้องขังไม่ได้ไปปะปนกับคนหมู่มาก
แล้วก็ล่าสุดยังไม่มีรายงานการติดเชื้อเพิ่มเติม
จากผู้เข้าร่วมงานดังกล่าวนะฮะ
ส่วนคลัสเตอร์ใหญ่ที่ถูกจับตามองอีกคลัสเตอร์หนึ่ง
นั่นก็คือคลัสเตอร์สถานบันเทิง

ใช่ค่ะสถานบันเทิงย่านทองหล่อกับเอกมัย

การติดลักษณะนี้มันเป็นเหมือนกับการติดแบบพลุแบบกระจาย
พอไปเที่ยวสถานบันเทิงนึงเสร็จแล้วต่อไปอีกสถานบันเทิงนึง
แล้วก็มีการเดินทางออกต่างจังหวัดด้วยแบบนี้
ใช่นะฮะคือเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของสาธารณสุขเขาออกมาเปิดเผย
บอกว่าการติดเชื้อในสารบันเทิงในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
พบติดเชื้อเจ็ดสิบรายแล้วนะคุณ
แต่ละกลุ่มพบความเชื่อมโยงกันสมมุติฐานจากที่ตรวจสอบข้อมูล
เชื่อได้ว่าเริ่มต้นจากสถานบันเทิงในจังหวัดปฐุมธานีคุณ
ที่มีนักศึกษามธรรมศาสตร์ไปใช้บริการ
กลุ่มนี้มีการติดเชื้อ สิบเอ็ด คน แล้วก็เชื่อมโยงกับตลาดบางแคนะครับ
และทีนี้ฮะผู้ติดเชื้อจากกรณีของปฐุมเนี่ยนะฮะ
ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงที่ทองหล่อคือคริสตันคลับทองหล่อ
ทำให้มีผู้สัมผัสและผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม
โดยผู้ติดเชื้อก็ไปเที่ยวต่อที่นี่ครับ
ร้านอะไรนะบราลาบาบาบาเนี่ยนะฮะที่ทองหล่อเหมือนกัน
ทำให้มีการติดเชื้อและคนที่ติดเชื้อก็ไปเที่ยวอีก
เบียร์ฮาวส์เอกมัยติดกันเป็นลูกโซ่
คือตอนนี้เขาบอกถึงสิบสี่สถานที่ออกมาแล้วนะคุณนะ
สถานที่ที่เป็นสถานบันเทิง
ที่เป็นคลัสเตอร์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เจ็ดสิบ รายเนี่ยนะฮะ
ก็ผมยกตัวอย่างแล้วกันให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบตัวเองด้วย

หนึ่งที่ปฐุมธานีก็คือผับชมดาวพร่างพราวณก้ำกึ่งรังสิต
แล้วก็ สามเป็นครอบครัวนักร้องนักดนตรีที่ไปเล่นดนตรีร้องเพลง

ใช่ฮะร้านหัวราน้ำนะฮะเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็มีบ้านผนคาเฟ่แอนดบาร์ที่จตุจักร
นี่แหละฮะก็คือทั้งหมดนะฮะเกือบสิบสี่สถานที่นะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยรายชื่อออกมา
ใช่ ใช่ ต้องเปิดเผยรายชื่อนะคุณ เพื่อที่จะให้คนที่เป็นนักเที่ยวที่ไปเที่ยวที่นั่น
หรือว่าคนที่รู้ตัวว่าไปที่นั่นแล้วก็ไป เที่ยวที่อื่นอีก
หรือว่าไปพบกับครอบครัวต้องระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบตัวเองกักตัวเองด้วยนะฮะ

คือถ้าเกิดโทรแจ้งแล้วก็บอกว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงเนี่ย
จะได้มีการนำตัวมาแล้วก็มาตรวจนะคะ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีบุคคลระดับรัฐมนตรีเนี่ย
ไปเที่ยวในย่านทองหล่อเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ
ทีนี้ฮะก็มีกระแสข่าวต่อว่า
รัฐมนตรีเหล่านั้นเข้าร่วมประชุมคอรมอลเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม
แล้วก็ออกตรวจราชการด้วยในวันที่สามเมษายน
มีรายชื่อที่น่าจะเกี่ยวข้องสามรัฐมนตรี
ตรวจสอบไปทั้งสามคนเลยนะฮะ
หลายคนจับจ้องไปที่รัฐมนตรีคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบ
หรือว่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์
หรืออีกหนึ่งคนก็คือรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีพลังงานนายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีเช่า

นายศักดิ์สยามบอกว่าในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ย

วันรุ่งขึ้นไปร่วมทดสอบรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีกลางบางซื่อ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ที่สารบันเทิงที่ทองหล่อนะครับ
ส่วนนายอธิรัฐเปิดเผยบอกว่าเย็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ตัวเขาเองกลับไปลงพื้นที่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็มีงานทั้งวันดังนั้นไม่ได้ไปเที่ยวที่ทองหล่อ
ใช่ค่ะส่วนรัฐมนตรีอีกคนนึงที่อยู่ในข่ายนี่นะคะ
คือนายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กระแสข่าวเนี่ยออกมาบอกว่า
ได้ไปร่วมงานเลี้ยงเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยที่ติดโควิด สิบเก้า
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้นายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยนะคะ
บอกว่าพอสอบสวนโรคแล้วเนี่ยไม่ได้มีรัฐมนตรีคนไหนไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
แล้วก็ไม่ได้ติดจากเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นด้วย
โดยนายสุพัฒนภงเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลอุดรธานี
ระหว่างที่ลงพื้นที่ไปตรวจราชการ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยก็มีกำหนดว่าจะมาฉีดวัคซีนนะคะ ครับ
ส่วนอาการของเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนั้นนะฮะ
ขณะนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่สอบสวนควบคุมโรคร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานทูตญี่ปุ่นนะครับ
ก็กำลังดูแลอย่างใกล้ชิดอาการล่าสุดทรงตัวนะฮะ
ก็ยังไม่มีอาการปอดบวมแต่ยังต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
ทีนี้เมื่อเช้าความคืบหน้าเพราะว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายอนุทินชาญวิรากูลได้โพสต์เฟซบุ๊กออกมา
ใช่ค่ะก็พูดถึงสถานการณ์ตอนนี้นี่แหละ
บอกว่าอาจจะต้องทบทวนมาตรการต่างหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีการติดเชื้อจำนวนมากในกลุ่มคนที่ไปใช้สถานบันเทิง
แล้วก็จากการสอบสวนโรคกลุ่มนี้เขามีพฤติกรรมแนวโน้ม

มันมีความเป็นไปได้นะว่าสงกรานปีนี้อาจจะต้องเป็นอาจจะเป็นช่วงเวลาของการระบาด
ดังนั้นถ้าเกิดพวกเรายังคิดถึงความสุขความสนุกสนานของตัวเอง
มากกว่าคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมต่อส่วนรวมเนี่ย
มันมีโอกาสที่จะแพร่ระบาดได้มาก
แล้วคุณอนุทินบอกด้วยนะถ้าเกิดอาทิตย์นี้สถานการณ์มันยังแย่ไปกว่านี้

ที่เขาอาจจะต้องมีการควบคุมโรคที่มันเข้มข้นขึ้น
เพื่อให้สงกรานเป็นสงการปลอดโรคแล้วก็ปลอดภัย
เมื่อเช้านี้นักข่าวไปรอสัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์จันโอชาบิ๊กตู่ด้วย

ตู่เดือดด่ากราดโควิดไม่จบเพราะพวกไม่มีจิตสำนึก
หวังว่าสงการจะดีขึ้นแต่ยังคงมีคนฝ่าฝืนในเรื่องของกติกาต่างนะครับ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวระหว่างการเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย
แก่ผู้ว่าแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้รับการเลือกตั้งใหม่นะครับ
ทีนี้ก็ถูกถามถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในคลัสเตอร์สถานบันเทิงเนี่ยนะครับ
ก็นายกบอกว่ารัฐบาลคาดหวังว่าในช่วงสงกรานทุกคนจะมีความสุข
แต่มันก็เกิดขึ้นมาอีกจนได้เพราะนี่คือคน ต่อให้มีมาตรการอะไรออกมาก็ตาม
แต่เมื่อคนไม่ปฏิบัติตามยังไม่มีจิตสำนึกในความรับผิดชอบร่วมกัน
ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะนายกยอมรับด้วยว่ารู้สึกไม่สบายใจในเรื่องของการระบาดของโควิด
ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันและร่วมมือกันในการสร้างแรงศรัทธาให้กับประเทศ และก็สร้างความปลอดภัยด้วย
แต่ทีนี้อีกคนที่เราไปถามก็คือเลขาสมช พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ว่าจะมีมาตรการต่างๆเกิดขึ้นอีกหรือไม่เช่นทบทวนเวลาเปิดร้านอาหาร นะครับ ค่ะ
เลขาสมชบอกว่าตอนนี้ยังตอนนี้ยังยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะก็ต้องรอรอข้อมูลจากสาธารณสุขก่อนนะครับ
ถึงจะมาพิจารณาเรื่องของมาตรการนี้แต่ว่าตอนนี้ร้านอาหารต่างเปิดปิดได้ตามเวลาเดิม
ที่เคยประกาศไปเรื่องของมีผลต่อระยะเวลาของการกักตัวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไหม
เพราะว่าเราก็จะเปิดประเทศกักตัวน้อยลง
แต่ปรากฏว่าโอ้โห มันเกิดสถานการณ์แบบนี้อีกนะฮะ
ก็เลขาสมชบอกว่ายังเหมือนกันนะครับ

อีกเรื่องหนึ่งนักข่าวถามเลยท่านมีข่าวลือออกมาเลย
ว่าจะมีการเคอร์ฟิลล์หรือกำหนดระยะเวลาในการอยู่บ้านเลย
อยู่ในเคหสถานในช่วงเวลากลางคืน
เลขาสมชบอกว่ายังเหมือนกัน
ถ้ามาตรการในการกำหนดเวลาในการให้อยู่บ้าน
ห้ามออกจากเคหสถานมันเป็นเรื่องใหญ่

แต่คุณสืบสกุลก็ต้องดูสถานการณ์
ดูยอดตัวเลขรายงานผู้ติดเชื้ออย่างวันนี้
เนี่ยนะคะ เห็นเลขแล้วเราก็สายหัวเหมือนกัน
หลักคุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยสองหลักมาตลอดให้เราใจชื้น
วันนี้ค่ะมีผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ราย
เป็นผู้ติดเชื้ออยู่ในประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบสองราย
แล้วก็อยู่ในสเตจควารันทีนสิบสองราย
ซึ่งแพทย์หญิงอภิษมัยบอกนะคะว่าผู้ติดเชื้อสูงสุดในประเทศเราเนี่ย
ตัวเลขนี้นะอยู่ที่นราธิวาสก็คือเก้าสิบสามราย
ในกรุงเทพมหานครสี่สิบหกราย
แล้วในจำนวน สี่สิบหก รายมีเด็กหญิง ห้า เดือน
มีเด็กชายอายุหนึ่งขวบด้วยค่ะ
ก็สองกลุ่มนี้ก็คลัสเตอร์เรือนจำนราธิวาส

คุณผู้ชมฮะถอนหายใจนิดหนึ่ง
ช่วยกันนะฮะกาดต้องไม่ตกต้องไม่ประมาทด้วยนะครับ
เราจะได้พักผ่อนช่วงสงกรานต์อย่างมีความสุขกัน ใช่ค่ะ